เป็นไหม รับเงินเดือน กินหรูอย่างราชา
แต่พอใกล้สิ้นเดือนเมื่อไหร่ ทั้งกระเป๋าเหลือเท่านี้
แต่เดือนนี้อย่าเพิ่งถอดใจ ดูนี่ก่อน
เมนู ห้าร้อย บาท เจ็ด วัน ฉันต้องรอด
เอาเริ่มด้วยการไปจ่ายตลาดด้วยเงิน ห้าร้อย บาท

เราจะใช้ทำอาหาร เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด มื้อให้ได้

วิ่ง
วิ่ง
โว้ง
โว้ง

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
นี่แหละครับเมนูห้าร้อยบาทเจ็ดวันฉันต้องรอด

ว่าแต่ใครมีเมนูเจ็ดวันฉันต้องรอดเด็ดๆ

เราจะรอดสิ้นเดือนนี้ไปด้วยกัน